ได้

ปลอดภัย นะครับยังไม่มี
ใครผ่านเพลงที่สามไปได้นะครับ
ทุกคนนี่ก็ส่งเสียงเชียร์ทางบ้านก็เชียร์

ร้องได้ร้องได้แล้วก็ ผมใจ

จะร้องได้ค่ะเพราะว่าเป็นแนวเป็นทางของเขาจุดที่ผิด
นะครับ คู่บ่าวสา
เขาสุขีพี่ยังคอย
บอกว่าจะไม่หลอกให้
น้องเคือง เพลงนี้คือ

น้ำตาสาววารินนะครับน้ำตาสาว

สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปี

ลูกทุ่งสะออนชุดที่สองงานเพลง
คุณคมเพชรพรเจริญดนตรีโดยสวัส
สารคามค่ะแม่ตอนนี้

ในเพลงที่สอง หนึ่งหมื่นบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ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

มีอะไรอยากจะ
กับผู้คนทางบ้านครับพี่อ้อยครับ

รายการที่ดีมากนะคะให้โอกาสอ่า
นักร้องอย่างพวกเรานะคะ

ทำได้ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ ทีม ครับ

ทุกคนค่ะรายการของเราดีที่สุดค่ะ

ครับ ขอบคุณนะครับมาให้ความ ขอบพระคุณค่ะพี่อ้อย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ ไม่เป็นไรนะ
ตอนนี้มาถึง

สู่ท่านช่วงเวลาของการคัดเลือก

พื่อคว้าหนึ่งล้านบาท ค่ะส่งกำลังใจให้กับ

คุณถุยคุณอ้ำคุณเฉเอมนะครับคุณต้า
หรือคุณหนุ่ยนะครับถ้าพร้อม
มือไว้ใกล้ปุ่มนะครับถ้ามั่นใจ
ค่อยกดนะครับเพลงโจทย์ มาเลยครับ

อุ้ยตาย
แล้วมีคนเสียดายแบบ

คุณต้า คุณหมอต้า ครับผม คุณหมอ

สาวอีสานใต้ครับ ชาวอีสานใต้

ก็จะมีปนคแมนหน่อย

ถ้าชื่อเพลงนี้จริงถูกต้องสาวกันตรึมนะครับคุณต้า
นะครับขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนเวทีแห่งนี้เลยนะครับ
สาวกันตรึมนะครับคุณต้าตอบ

คุณต้าตอบถูกครับ

เชิญมากระตึมบนเวทีเลยค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับสวัสดีครับ ตรงกลางนี้เลยครับ คุณป๋า ตอนแรกก็ว่าเขาเสียงเบาเขาไม่เสียงเบาเด้งเขาตัวเล็ก ครับ ผม
เป็นคนไซส์กระทัดรัด

ครับผมเป็น เป็น ไม่ได้ลำธรรมดาด้วยลำซิ่ง ลำซิ่ง

ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอยู่ที่ไหนไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวชิรพงษ์เทียงดีนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อต้านะครับ
ตอนนี้ต้าก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ คณะศึกษาศาสตร์ ชั้นปีที่สามเอง
นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมกันที่จังหวัดมหาสารคาม
นะครับสำหรับประสบการณ์ด้านการร้องเพลงนะครับ ต้าก็ได้มีโอกาสไปประกวดตามเวทีต่างๆนะครับ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือต้าก็เป็นหมอลำด้วยนะครับ
ครับนี่ก็คือ สิ่งที่ต้าอยากจะนำเสนอให้กับท่านคณะกรรมการให้กับรายการ ร้องได้ให้ล้านนะครับ
และตาก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้นะครับผม
ชีวิตครอบครัวของต้านะครับก็เป็นครอบครัวที่ถือว่ายากจนนะครับ
อาศัยอยู่กับแม่กับน้องชายนะครับ แม่ก็มีอาชีพทำนานะครับ พ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
นับจากนั้นประมาณสามเดือนนะครับแม่ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้ว
คือ ไม่อยากไปไหนกับใครคือคิดอยู่เรื่องเดียวก็คือคิดถึงพ่อนะครับ
เหตุการณ์มันก็คือเราไม่คาดคิดนะครับ ถ้าพูดทางการแพทย์นะครับก็ หัวใจล้มเหลวนะครับ
สำหรับเงินรางวัลนะครับที่ต้าเข้ามาประกวดรายการนี้
ถ้าจะเอาไปเป็นทุนทั้งน้องเรียนทั้งผมเรียนแล้วก็ให้แม่ใช้จ่ายในการ ทำไร่ทำนาอย่างนี้ครับ
คือเขาก็เป็นมีโรคประจำตัวด้วยไงครับก็คือทำงานหนักๆอะไรจะจะไม่ค่อยได้
คือผมก็เป็นที่พึ่งของแม่แล้วก็น้องนะครับที่จะ หาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับ
แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยนะครับผมก็อยากจะบอกแม่ว่า
แม่ ผมมาทำตามความฝัน มาสานความฝันให้แม่ได้ภูมิใจ
สิได้เอาเงินล้านจากรายการกลับไปให้แม่ ให้แม่ได้มีความสุขที่เห็นลูกชายคนนี้
ได้ประสบความสำเร็จ เป็นกำลังใจให้ลูกชายคนนี้นำเด้อครับแม่
ชีวิตก็ค่อนข้างคือคุณพ่อเนี่ยเป็นหัวใจล้มเหลวไปกระทันหัน
คุณแม่เลยทำใจไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าคิดถึงคุณพ่อไม่เลยไม่ยอมทำอะไร
อันนี้เป็นกันได้ ครับ พี่ก็แสดงความเสียใจกับต้าด้วยอยู่ตรงนี้ก็เข้มแข็ง
ทำตัวเองให้ดีพี่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองต้าอยู่นะนะ
แล้วถ้าวันนี้ต้ามานะฮะแล้วประสบความสำเร็จนะครับทำให้ได้ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นแรง
มีชีวิตชีวาเหมือนดังเดิมได้ครับผมนะทำให้เต็มที่นะฮะ
ลุยกันเลยนะครับไหนต้าขึ้นมาแล้วนะครับ
ก็ได้เห็นนะฮะรุ่นพี่ที่เขาขึ้นมาแต่ตอนนี้ที่นั่งข้างล่างโอ้โห
มีหนุ่มเสื้อสวยมาอีกคนแล้ว ยินดีต้อนรับนะคุณบันเจิด

เดี๋ยวเจอกันคุณบันเจิดนะตอนนี้เรามาเชียร์คุณต้ากันก่อน
นะครับคุณต้าตั้งใจให้ดีมีสมาธิให้ดีนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทอินโทร

อ่า intro ไม่ยาวมากสั้น แตงแตงแตงแตงแตงแตงแตงแตงแตงติงติง
อ่าฟังไปแล้วนะฮะให้เวลาน้องต้าได้ตัดสินใจนะครับ
ตอนนี้มาถามความเห็นทางด้านล่างนะฮะเรื่องของตัวช่วยนะฮะ
เอาที่คุณหนุ่ยก่อนเลยคิดว่าเขาควรจะ
ใช้ไหมครับน้องต้า บรรเจิด ไม่ใช้แน่นอนครับ คุณบรรเจิด
เพิ่งมาเป็นยังไงครับมีความเห็นยังไงเพลงเมื่อสักครู่
รู้จักไหม รู้จักครับเคยฟังอยู่ เป็นนักร้องชาวภาคอีสานครับ
คงจะเข้าทางเขาแหละครับ ก็ ถึงจะถนัดยังไงก็แล้วแต่ เหรอครับ เขาจะ
ทางด้านหลังมาพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะฮะ เป็นจุดไหนเลย
เปอร์เซ็นต์นะฮะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพลงนี้เป็นเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
ต้องเล่นอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์หยุดนะฮะ
ต้องเล่นแล้วร้องให้ถูกอย่างเดียวสิ่งเดียวที่จะช่วยต้าได้คือตัวช่วย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ลำคนนี้เขามั่นใจมากนะครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
คือความมั่นใจของเขาสำหรับเพลงนี้
สู้ขอให้โชคดีมีสตินะครับร้องไปจนกว่าดนตรีจะหยุด

เอาละครับเป็นกำลังใจให้กับคุณต้ากันนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท

เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านแฟน
ไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน
คือฮอดทุนหัว แม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล
แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามน
แต่สาวอุบลก็เงียบหาย
ห่างไกลขวัญอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน
โอ้สาวเมืองดอกบัวบาน ยามร้างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว
ส่วนพระยาแทนเสียงบังไฟแสนกับพี่ชาย
เจ้าลืมแล้วบ่แม่ชอบ
ผักใส ความหลังบังไฟ ยโสธร
แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา
ท่าเดือและหาดสวนยา ล่องเรือละมูลชมคูนเหลืองอ่อน
พาเธอเที่ยวแถม พาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร
เคยได้พาขวัญอ่อน ดูโค้งสีปูนเชื่อมมูลสีคราม
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ
จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบาม
กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทาง
เมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นปนครามคิดถึงชมงามเมืองดอกบัว ก็ผ่านไปแล้วนะครับด้วยความเรียกว่าลุ้นเหลือเกินน้ำ เสียงนะฮะยังมีความสั่นเครือของความประมาอยู่เยอะทีเดียว ค่ะ อ่าฮะค่ะ

เรามาดูกันเลยนะครับว่าคุณต้าจะทำลายกำแพงเพลงที่หนึ่งได้หรือไม่นะฮะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณต้าร้องได้หรือร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณตาร้อง
คุณตาร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง